นี่เลยน้องนิกอายุ ยี่สิบห้า ปี

แล้วก็มีภาพนะคะว่านางไปเที่ยวด้วยกันบ่อย

ก็เลยบอกว่าเป็นแฟนใหม่แตงโมหรือเปล่า

ยี่สิบห้า รวมไป ถึงพี่พจน์อานนท์ค่ะ นิด เดียว
เขาบอกว่าช่วงหลังเนี่ยนิกไม่ได้เล่นหนังพี่พศเลย

ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักต่างวัยครั้งนี้
น้องนิกจ๋าอายุยี่สิบห้าเป็นเจ้าเพศนะจ๊ะ

เล่นนะจริงผมเล่นชื่อเรื่องว่า

แต่ว่าเหมือนถ่ายไปครึ่งเรื่องแล้วพับโปรเจกต์ไว้ก่อน
เพราะว่าเขาไปได้คิวนักแสดงพวกหอแต๋วแตก
เจอปกติฮะแต่ว่าก็ห่างกันช่วงที่เขาถ่ายหนัง
นิดนึงช่วงที่แบบเขาถ่ายหนังแล้วแบบผมไปทำรายการอะไรอย่างนี้

ถูกจริตกันตรงไหนถึงพูดคุยกันได้เป็น ผมว่าเขาเป็นเหมือนเหมือนเหมือนผมในร่างผู้หญิง
โอกาสพัฒนาไม่ไม่รู้เลยฮะเพราะว่าถ้าตอบตอบว่าไม่มีเดี๋ยวเกิดแบบอนาคตข้างหน้ามีก็ก็เป็นประเด็นใช่ไหม
จริงนิกเจ้าชู้ไหมคะถามเผื่อพี่แตงโมเลยเนี่ย ฮะถามเบื่อพี่แตงโมไหมถามเบื่อคนอื่นก็ได้พี่
ผมไม่ใช่คนเจ้าชู้เลยไม่ใช่เลยถ้ามีแฟนแล้วตอนนี้มีไหมคะตอนนี้ผมโสดโสดอยู่